คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครปฐมนะฮะมีช่างซ่อมรถนะครับ
กินข้าวอยู่ในร้านตามสั่งแล้วปรากฏว่ามีรถสิบล้อขนดินนะฮะ
ในข่าวเนี่ยบอกว่าสี่สิบตันเนี่ยเสียหลักพุ่งชนนะครับจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุฮะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยคุณผู้ชมครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะฮะ
สภาพหลังเกิดอุบัติเหตุครับ รถบรรทุกสิบล้อขนดินเฉียวชนกับกระบะ ค่ะ
แล้วก็ชนร้านอาหารตามสั่งนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่แยก
คลองชลประธานในอำเภอเมืองนครปฐมครับในที่เกิดเหตุนั้นไปเจอรถกระบะ
คันสีขาวนะฮะ ทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ครับสภาพพังยับเยินในรถ
มีผู้ติดอยู่ภายในสามคนเจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงครับ
ช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไปใกล้กันนะฮะไปเจอรถบรรทุกพ่วงครับ อืม
คือในข่าวนั้นตกลงเป็นเนี่ยฮะคุณผู้ชมสภาพพุ่งอัดนะฮะ
ชนกับรั้วกำแพงบ้านครับและรถยนต์คือพังยับเยิน
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนถูกชนอัดอยู่ใต้รถบรรทุกนะครับ
เรามีการเซ็นเซอร์ภาพเอาไว้นะครับเป็นช่างอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งครับ
โอ้สภาพศพนั้นโอ้โหนะฮะมีรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอีกสามคันในเหตุการณ์นี้นะครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงครับชื่อนายหิรันแช่มมั่นคงอายุสามสิบแปดปี
ก็รอตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุให้การบอกว่าขับรถบรรทุกดินน้ำหนักสี่สิบตันครับ
มาถึงที่เกิดเหตุมีกระบะสีขาวเนี่ยขับออกมาจากทางซ้าย
และพุ่งชนเข้ากับล้อรถบรรทุกทำให้รถเสียหลักไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้
ก็เลยพุ่งเข้าชนบ้านคนแล้วก็ชนคนจนเสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับ
ทางเจ้าของร้านตามสั่งบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นก็ทำอาหารอยู่ในร้านนะฮะ
ขณะนั้น ลูกค้าคือคุณสมภพเนี่ยกินข้าวอยู่ในร้านครับ
จากนั้นได้ยินเสียงดังโครมต่างคนก็ต่างวิ่งหนีนะครับ
ที่รถบรรทุกนั้นจะพุ่งเข้าชนคุณสมภพพยายามวิ่งหนีแล้วครับ
แต่ไม่พ้นก็เลยถูกชนอัดเข้ากับที่ตัวบ้านและไปอยู่ใต้ท้องรถจนเสียชีวิตนะฮะนะครับ
ทางคนขับก็ไม่ได้หนีไปไหนนะอย่างที่บอกตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มเติมเพิ่มเติมนะครับค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาแต่ว่า ทางคุณสมภพนั้นก็โหเคราะห์ร้ายจริงๆนะ ค่ะ

ก็พุ่งเข้าชนในร้านอาหารนะคะ ครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะที่ศรีสะเกดอันนี้เป็นรถกระบะนะคะ
เสียหลักแล้วพุ่งเข้าชนร้านอาหารตามสั่งแต่ว่างานนี้โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรค่ะ
โอ้พุ่งเข้าร้านเต็มเต็มเลยคุณผู้ชมคะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่า

เคาน์เตอร์มันจะมีเคาน์เตอร์กั้นไว้แล้วก็มีเตาย่างไก่กั้นเอาไว้
คือร้านเนี้ยเป็นร้านขายไก่ย่างส้มตำนะฮะ
หน้าร้านก็จะเป็นเตาเป็นเคาน์เตอร์กั้นรถเอาไว้พอดีนะคะเนี่ยค่ะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่โชคดีก็ได้นะคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็คือเป็น
เป็นญาติของเจ้าของคลิปนะคะคุณชัดชัย

แต่ร้านพังค่ะแล้วดูสภาพของรถ
แต่คนขับกระบะคันนี้บอกยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ส่งถังน้ำแข็งมากำลังจะกลับพอมาถึงตรงนี้เนี่ย
เขาบอกมีรถคันหนึ่งกลับรถตัดหน้าแบบกระทันหันก็เลยต้องเหยียบเบรก
พอเหยียบแบบขับมาเร็วแล้วเหยียบเบรกเนี่ยรถมันสะบัดข้ามเลน
ก็พุ่งเข้ามาที่ร้านอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะนี่เตาเตาย่างไก่นะคะแล้วก็เคาน์เตอร์นี่รับไปเต็มค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ ค่ะ